กรุงเทพมหานครฟ้าครึ้มมีฝนตกปล่อยอยู่นะฮะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกัน
เป็นคลิประทึกนะคุณถอยรถโดยประมาท
คือต้องบอกว่าเบรกนี้เกี่ยวกับรถทั้งนั้นเลย
รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่

ใช่ค่ะทีนี้จะให้ดูคลิปนี้
เพราะว่าเป็นรถกระบะนะที่เขาขนของมาเต็มเลย

เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจับตาดูดีมุมนี้
อาจจะยังไม่เห็นแต่มุมนี้ค่ะชัดเลย

โอ้โหคุณพอเจอแบบนี้แล้วเนี่ย

รู้ไหมว่าเขาถอยลงมา
แล้วก็ชนนางศรีประพาแนวบรรทัศน์

คือรถกระบะเวลาขนของเยอะขนาดนี้
อาจจะมองกระจกหลังไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าทีนี้แหละครับเขารู้ไหมล่ะ
ว่าเขาชนคนอยู่แล้วเกือบจะทับคนตายแล้วนะ
พอแบบถอยชนมาแบบนี้แล้วคุณยายล้มลงไป
ร่มกระเด็นออกหลังจากนั้นรถกระบะคันนี้
เขาก็ไปกลับรถที่ตรงเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่เทศบาลตำบลบ้านสร้างอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาขับมามันมีช็อตหนึ่งที่ผ่านผ่านคุณยายไปเลย
แล้วคุณยายก็ยังนั่งอยู่เลยร่มก็ยังแบบกระจายอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็เลยแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นเหรอ

คุณดูสิรอยบาดแผล
คุณยายโชว์แผลให้ดูว่าบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ซึ่งคุณยายต้องเย็บบริเวณข้อมือซ้ายสี่เข็ม
แล้วก็หัวเข่าข้างซ้ายคุณยายบวมเขียวช้ำด้วยนะคะ

ครับอุ้ย ยายก็จะไป

บ้าน ครับผม แล้วก็มันก็ถอยหลังมา ก็ยายก็เดินมันก็ติ้มหลังยาย ยายก็ล้มไป

แทนที่มันจะเออดึงยายขึ้น
ข้าข้าไม่เอาตังค์แกหรอก
เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรคุณยายเลยไม่ได้ช่วยดึงคุณยายขึ้นเลย
คือพอไปดูกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็รู้ว่ากระบะนี้เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มสีเขียวนะคะ
แต่ทะเบียนรถในกล้องวงจรปิดมองเห็นไม่ชัด
ซึ่งลูกชายของคุณยายก็เอาคลิปนี้
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลต้องการที่จะตามหาคนที่ก่อเหตุ
ให้มารับผิดชอบหน่อยมาขอโทษหน่อย
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภบางปะอินด้วยนะคะ อืมเนี่ย
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเบาะแสหรือรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
ติดต่อไปที่สพบังปะอินหน่อยนะคะช่วยกันแจ้ง
ยังไม่มีคำตอบนะว่าคนขับรถกระบะรู้ไหม
ว่าเขาขับชนคุณยายและเกือบจะทับคุณยาย
ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของการถอยรถยังมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
ที่รถกระบะคันนี้จอดอยู่หน้าร้านขายโทรศัพท์ค่ะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยเขาค่อยถอยก่อนจะออกนะครับ
แล้วดูสิพอถอยจนมอเตอร์ไซค์ล้มหลังจากนั้นก็ทำยังไง
ลงมาไหมไม่ลงค่ะขับไปเลย
เจ้าของร้านที่เขารับซ่อมมือถือออกมายืนดู

ทำไมเขาไม่เห็นหยุดรถเลยแล้วก็ไปเลย
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยนะคะคุณนัทธพงศ์เนี่ยบอกว่า
มอเตอร์ไซค์เขามันเป็นรอย

แต่เสียความรู้สึกมากกว่าทำไมอะ
ถอยชนมาขนาดนี้ไม่มีน้ำใจหน่อยเหรอ
ลงมาดูหน่อยลงมาขอโทษก็ยังดีนะคะ